รถเมย์เบรกแตกครับแล้วพุ่งขึ้นทางเท้า
พุ่งขึ้นทางเท้าไปชนพ่อลูกคู่นี้ฮะ
เห็นไหมว่าเงาแว๊บอยู่กันสองคนเนี่ย

โอ้โหพ่อนี่นะจังหวะแบบเงยฟึ๊บ

นี่ครับวงจรปิดสองมุมนี้เราให้คุณผู้ชมดูไปแล้ว

ทำไมมาจอดอยู่ตรงนี้มันมีเรื่องเล่า
พ่อลูกยืนอยู่จากนั้นก็เกิดเหตุไม่คาดฝัน
รถเมย์สายสี่สิบหกครับแล่นระหว่างมรามสองกับสี่พญา
ขับมาด้วยความเร็วพุ่งขึ้นทางเท้ามาไปชนต้นไม้ฮะ

เพราะดีพ่อในวัยทายาทดึงคว้ามือลูกครับ
บรถเมย์ได้ไม่งั้นไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นแหละ
พ่อลูกนะครับแม้ว่าจะไม่ได้รับบาดเจ็บ
แต่ผู้โดยสารบนรถเมย์เจ็บเล็กน้อยไปห้าคน

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงเที่ยงของเมื่อวานนี้
บนถนนสี่พระยาเขตบางรักกรุงเทพมหานครครับ
จากการพูดคุยกับนายสงกรานทัพสุรินะครับ
อายุสี่สิบแปดปีนะครับผู้ชายที่กระโดดหลบรถเมย์นะครับ
เล่าบอกว่าตอนนั้นเขากับลูกชายนะ

รถมันเสียดอมน้ำแข็งคุณผู้ชม
รถมันเสียเสียปั๊บทำไงอะเสียตรงที่เกิดเหตุพอดีเลย
ก็เอารถขึ้นทางเท้าขออนุญาตหน่อยเพราะรถมันเสีย
เดี๋ยวไปกีดขวางบนผิวพื้นผิวการจราจร
นะครับก็มาจอดตรงนี้แล้วโทรศัพท์หาญาติ
ระหว่างรอญาติอยู่ประมาณสิบนาที
ได้ยินเสียงมีเหมือนเหล็กมันขูดอะไรมา
มาหันไปดูครับคุณผู้ชมฮะ
โอ้โหรถเมย์ครับมาแล้วมันมาบนทางเท้า
ชิดชิดมาชิดมาโอ้โหคว้ามือลูกชายหลบไว้ได้

แล้วก็โอ้โหมาเล่าให้ทีมข่าวฟังทั้งตกใจแบบนั้นแหละ
บอกว่าผมขับรถส่งผู้โดยสารตามปกติ
กระทั่งมาถึงจุดเกิดเหตุเบรกมันใช้การไม่ได้เหยียบแล้ววืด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
เส้นนี้เอาเจ้าหน้าที่ประกันภัยรถเมย์มานะครับก็ให้ข้อมูลบอกว่า
จากการตรวจสอบสภาพรถคาดว่า
ลมเบรกมันมีปัญหาที่เบิร์ตบอกไง
ปกติพี่เบิร์ตเคยบอกมันจะเกิดขึ้นเวลาขับลงเขาลงเนินใช่ไหม
แต่นี่คงมีปัญหาจริงนะครับคงอาจจะแบบ
น้ำมันเบรกน่ะมันรั่วหรือเปล่า
รั่วแล้วหยดออกหยดออกจนมีไม่พอมีไม่พอปั๊มเหยียบใช้เหยียบใช้เหยียบใช้ร้อนร้อนร้อนร้อนเบรกแตกเลย นี่แหละแบบนี้ ไม่มีจริง ๆไม่มี ไม่มีเลยไม่ขึ้นเลย ก็ค่าปรับเนี่ยก็คือเป็นเรื่องของประมาท ประมาทเนี่ยทำทรัพย์สินของทางราชการ ค่ะ ที่เป่าแอลกอฮอล์ไปเป็นไง ไม่มีปริมาณ แอลกอฮอล์ อ๋อแต่อย่างนี้ต้องเสียค่าปรับอะไรพวกนี้ไหม ครับ
ก็คือ เสานะครับกับไอ้ที่กั้นขอบทางเสียหายปรับพันหนึ่ง นะครับส่วนเรื่องความเสียหายอื่นๆเดี๋ยวบริษัทประกันภัยของค่ะ อืม